แต่พูดออกมาคำนึงว่าเห็นผีเห็นผี
เด็กสองขวบเห็นผีเหรอครับ
ผีทำไม ผีตกกรรม อะไรนะ
ทำ ปิดตา ตา เอฟ ตรงไหน

นู่นผี ฮะ
ตรงไหนนะ ไหน

อะไรแล้วขนลุกแล้วเนี่ย
ไหน ฮะ

เนี่ยครับคุณแม่เขาภาวะเลยนะ
เพราะว่าลูกของเธอน่ะที่เพิ่งอายุสองขวบสองเดือน

พูดว่าเห็นผีเห็นผี

เงาดำนะแม่เห็นไหมนะ
แม่บอกไม่เห็นแต่แม่ตกใจก่อนแล้ว

น่าจะเป็น ห้องแต่งตัวนะเธอ ว่าอย่างนั้นนะ ไหนไม่มี

มันเป็นห้องที่มันมืดใช่ไหมล่ะ
เพราะฉะนั้นตัวเธอฮะ คุณแม่ตรงไหน
ต้องเดินไปเปิดฟงเปิดไฟขอดูหน่อยซิว่ามันมีไหม
มันเป็นยังไง ต้อง พิสูจน์ให้ได้เห็น กับตาเอา ดีๆจริงปะเนี่ย
แล้วพอเธอเดินเข้าไปแล้วไปเปิดไฟดู
ก็บอกว่าเอ๊ะมันก็ไม่ได้มีสิ่งผิดปกติ อะไรนะมีอะไร

แล้วก็บอกกับชาวเน็ตที่เข้าไปดูว่า
ช่วยดูทีบ้านคุณเป็นอย่างบ้านดิฉันไหมคะ

มีเด็กน้องหนูที่ พูดว่าเห็นนั่นเห็นนี่มีอะไร
หรือคุยกับใครเล่นกับใครโดยที่เรานั้นมองไม่เห็นครับ
ว่าเด็กที่แบบว่ายังอายุน้อยน่ะ

ขณะเดียวกันนะครับเธอเองก็ยังตั้งคำถามว่า
เด็กมันสามารถ เห็นผีได้ จริงเหรอ ตรงไหน ผี

แล้วนอกจากนี้นะครับเธอบอกว่าเธอยังพาลูกเนี่ยไปพบจิตแพทย์เด็กมาแล้วนะ

ก็บอกว่าอาจจะมีคนเนี่ยที่เคยพูดถึงเรื่องผีหรือเปล่า
มาเล่นผีหลอกเด็กอะไรแบบนี้หรือเปล่า

ถ้าย้อนวัยสมัยผมยังเด็กผมไม่ได้โตมาเกิดมาแล้วโตเลยนะ
ดิฉันคิดว่าคุณเกิดมาแก่เลยนะ
ยังน้องใบตองผมเคยเป็นเด็ก
ผู้ยงผู้ใหญ่เขาก็อยากเล่นกับเด็กด้วยกัน
หลอกผี หลอกผี อะไรแบบนี้ ก็มีเหมือนกัน ไหนไหนเอ่ย

เอาเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ

ถ้าไม่สบายใจผมว่าไปทำบุญดีกว่า

ถูกนะคะแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนข้อมูลใหม่ให้น้องเล่าเรื่องดีไปนะคะ
เชื่อว่าเด็กก็คงจะจดจำสิ่งดีต่อไป
ใช่มันเป็นไปได้ที่อย่าบอกเด็กว่าอย่าไปตรงมืดนะมันมีผี

เอาเป็นว่าให้ข้อมูลใหม่แบบที่คุณชิสาบอกนี่แหละนะ